แต่ว่าตอนนี้เราจะไปเกาะติดบรรยากาศ
บริเวณถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายกันนะครับ
ดูเรื่องของระดับน้ำและการระวังน้ำที่จะเข้าไปสู่ในถ้ำ
เพราะว่าช่วงนี้มีคำเตือนเรื่องสภาพอากาศที่อาจจะมีฝนตกลงมาต่อเนื่องอีกนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย

ครับคุณผู้ชมครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานอื่นๆ
ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการส่วนหน้านะครับ
ยังคงมีการทำงานทุกอย่างเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ
แล้วก็เป็นไปตามแผนนะครับและก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆมากมาย
ในการนำตัวน้องๆออกจากถ้ำนะครับแต่สิ่งที่เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดที่บริเวณทางเข้าถ้ำนะครับ
ก็คือว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ทหาร
และมีบันไดทางขึ้นปากถ้ำตรงนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อช่วงประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ
มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการและก็หน่วยงานเอกชนนะครับ
ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็มีการนำผ้ายางเนี่ยมาติดตั้งเอาไว้
ตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับไปถึงบริเวณปากถ้ำ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเดินออกจากถ้ำได้อย่างสะดวกสบาย
และไม่เกิดความลื่นนะครับหากว่ามีสัญญาณในการนำตัวน้องๆออกจากถ้ำ
ส่วนความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่หน่วยซิลนะครับ
ก็ได้มีการส่งสัญญาณออกมานะครับว่าน้องเนี่ยตอนนี้อยู่ในถ้ำ
ซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างการปรับสภาพร่างกายของเด็กๆ
รวมทั้งมีการฝึกหายใจด้วยขวดอากาศและการดำใต้น้ำ
และถ้าตัวน้องๆนั้นมีความพร้อมนะครับก็จะใช้เวลาไม่เกินจากนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมง
โดยจะมีพี่เลี้ยงพาเด็กออกมานะครับโดยใช้ถังอากาศหายใจหนึ่งถัง
ต่อสายสองสายสำหรับพี่เลี้ยงนักดำน้ำแล้วก็สายของเด็ก
ส่วนระยะทางที่ต้องดำน้ำเนี่ยไกลสุดก็คือระยะทางที่ สองร้อย เมตร
แต่การดำน้ำก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด
ขณะที่ในส่วนของทางด้านพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วนะครับ
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือหน่วยซิลก็ได้มีการยืนยันว่า
น้องๆทั้ง สิบสาม ชีวิตได้รับการดูแลจากนักดำน้ำ เจ็ด คนที่เข้าไปอยู่เป็นเพื่อน
ประกอบไปด้วยแพทย์หนึ่งนาย พยาบาลหนึ่งนาย เจ้าหน้าที่หน่วยซิลห้านาย
โดยนายแพทย์เริ่มให้อาหารแก่เด็กๆและโค้ชเป็นอาหารย่อยง่าย
พลังงานสูงมีเกลือแร่ภายใต้การดูแลของทางแพทย์นะครับ
และก็มียาต่างๆเช่นยาแก้ปวดหัวยาแก้อักเสบ
เพื่อให้ทีมมีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะออกมาได้
นับจากนี้โดยข้อมูลนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะนานเป็นจริงหรือว่าหรือว่าไม่หรือว่าไม่นะครับ
โดยหลักการขณะนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของน้องๆ
ว่าถ้าหากมีความพร้อมทางเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะส่งสัญญาณและลำเลียงน้องๆออกจากถ้ำทันทีครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะยังคงมี
การวางกำลังอย่างรัดกุมนะครับแล้วก็ไม่ให้บุคคลโดยเฉพาะสื่อมวลชน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็เหมือนที่จะมีการส่งสัญญาณอยู่ตลอดเวลา
เกี่ยวกับหน่วยซิลถึงการปฏิบัติการในน้ำ
แล้วก็ในการนำตัวน้องออกมาจากถ้ำนะครับ
ส่วนการยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะมีการนำน้องออกมาในวันนี้
หรือในช่วงเย็นวันนี้หรืออย่างไรก็ตามนะครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นปัจจัยหลัก
ในการทำงานของหน่วยซีลวันนี้นะครับ
ก็จะยังคงมีในส่วนของเรื่องของการระบายน้ำ
ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากมีการสูบน้ำออกได้มาก
นั่นแปลว่าระดับน้ำในถ้ำจะต้องลดลง

และอาจจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้